แต่ว่าทีนี้ค่ะจากกล้องวงจรปิดต่างเหล่านี้มันก็จะเห็นพฤติการของน้ำอุ่นตั้งแต่เริ่มต้น
หลักฐานสำคัญที่จะนำมาซึ่งการพิสูจน์ได้ว่าเป็นขบวนการมันมีหลายอย่างนะคะ
จริงแล้วอย่างแรกคือตำรวจบอกว่าย้อนกลับไปตรวจสอบที่บ้านที่จัดปาร์ตี้ที่บางบัวทอง

โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มีการลบข้อมูลทิ้งออกไปบางส่วนแต่เจ้าหน้าที่เขากู้กลับมาได้
และมือถือเครื่องนี้มันมีคลิปภาพพริตตี้คนอื่น
ที่ถูกถ่ายเอาไว้เพื่อแบล็คเมลหลายคนเลยนะคะ
ดังนั้นก็เลยคาดว่าเอ๊ะ บ้านหลังนี้ทำกันแบบนี้บ่อยใช่หรือไม่
เป็นขบวนการหรือเปล่าอันนี้คือหนึ่งอย่างนะคะครับสองก็คือเรื่องของนาฬิกา
อันนี้ต้องขอบคุณชาวเน็ตและชาวโซเชียล เรื่องของนาฬิกามีประเด็นแรกก็คือประเด็นเรื่องของนาฬิกาข้อมือของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นสายสีทองทอง
หลายอันก็จะวัดว่าเออเรานอนหลับสนิทไหมวันหนึ่งเราเดินกี่ก้าวใช้ไปกี่แคลอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนาฬิกาสองเรือนนี้สำคัญมากมาว่ากันด้วยนาฬิกาที่ลาลาเบลใส่ก่อนนะคะ
อืมชาวเน็ตเขาก็พยายามนำภาพก่อนหน้านี้นะ
ก็ใส่เหมือนกัน คือเขา เห็นว่า
แล้วเขาเห็นภาพนี้ว่าอ้าว เบลใส่นาฬิกาแบบนี้นี่

เพราะว่านาฬิกานี้มันตรวจสอบได้หมดเลยค่ะ

ดังนั้นชาวเน็ตเขาเลยบอกว่าอันนี้สำคัญว่า
สามารถไปตรวจสอบได้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตช่วงเวลาไหน

ซึ่งนาฬิกานี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปถาม

นายกิติศักดิ์วงประจันทร์หรือโทน
เขาบอกว่าตอนที่ไปช่วยกันตามหาเบล

นาฬิกาเรือนนี้อยู่ในกระเป๋าที่วางอยู่ข้างตัวเบล
แต่ตอนนั้นไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของนาฬิกา

ตอนที่ไปเจอเบลเบลก็ตัวแข็งแล้ว
นาฬิกานี้ซื้อมาตั้งแต่สิบหกมิถุนายน
และเบลก็ใส่นาฬิกานี้ติดตัวอยู่ตลอด
อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการพยายามหาคำตอบว่า
เบลเสียชีวิตช่วงเวลาไหนนะคะ
ตอนตอนนี้เรื่องนาฬิกาตำรวจเขาเอาไปตั้งแต่วันแรก

ผลออกมายังไงเป็นมายังไงครับ

แล้วเขาก็จัดดำเนินการทีเดียวครับ
กระเป๋าไม่ได้แตกครับแต่แต่ตัวน้อง

ใช่ค่ะดังนั้นก็ต้องรอคำตอบจากทางตำรวจในการตรวจสอบนะคะ

ตกลงแล้วเหตุการณ์นี้เป็นลักษณะของการกระทำแบบเป็นขบวนการ
หรือมีคนมีส่วนร่วมเพียงแค่คนเดียวอะไรแบบนี้
คลิปนี้ค่ะโพสต์ตั้งแต่แรกแรกแล้วก็เราเห็นกันตั้งแต่เป็นข่าววันแรกเลยนะคะ ขอบคุณชาวเน็ตค่ะ นี่เป็นคลิปในบ้าน
ที่ข้อมือใส่นาฬิกาที่เป็นเรือนสีทองแล้วก็มีแถบสีดำ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ นาฬิกาเรือนนี้มือมือนี้เป็นมือใคร
เขาก็พยายามไปเทียบว่าเอ๊ะหรือเป็นมือน้ำอุ่น
เพราะน้ำอุ่นนั่งอยู่ข้างเบลตลอดเลย
ตามคำให้การของเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
น้ำอุ่นเขาไม่ได้ใส่นาฬิกาแบบนี้
น้ำอุ่นเขาใส่นาฬิกาเรือนสีดำอืมเนี่ยค่ะ

ผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อเชิดลายแบบนี้
ใส่นาฬิกาตรงกับนาฬิกาที่อยู่ในคลิป
เอามือไปลูบหน้าลูบหัวลาลาเบล
เป็นสายเหล็กสีทองคาดดำเนี่ยค่ะ
แล้วก็มือก็ดูมืออวบค่อนข้างเจ้าเนื้อ

จะเห็นว่าน้ำอุ่นเขาใส่นาฬิกาสีดำ ใช่
ค่ะอันนี้ฝั่งขวาคือภาพน้ำอุ่นนะคะ
อันนี้วงจรปิดที่คอนโดนาฬิกาสีดำ
คือคนในบ้านเนี่ยพยายามบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ว่าเบลเป็นอะไรไปตอนไหนเกิดอะไรยังไงขึ้น

แต่คลิปในบ้านที่หลุดออกมาตอนสภาพที่เบลฟุบแล้วเนี่ย
มันมีมือของคนมาลูบเบลอะ

คุณจะมาบอกว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเบลเป็นอะไรยังไง

ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่น้ำอุ่นโพสต์เอาไว้ในกลุ่มไลน์
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบหกกันยายน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยังอยู่ในบ้าน

ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นมือใครสักคนที่อยู่ในบ้าน
ที่ร่วมปาร์ตี้กันที่ไม่ใช่น้ำอุ่นแล้วก็เป็นมือผู้ชาย

มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยหรือเปล่า
คือถ้าคุณจะมีใครบอกว่าผมหลับผมไม่รู้เรื่อง

อันนี้ไม่ใช่มือคุณไม่ใช่นาฬิกาคุณ
ใช่ไหมเพราะว่าดูช่วงเวลาเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีก็ออกไปหน้าบ้านแล้ว
อันนี้สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ใช่

ใช่ค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของคำให้การของเจ้าของบ้าน
และผู้ที่อยู่ร่วมในปาร์ตี้
ที่บ้านย่านบางบัวทองอะค่ะ
เหมือนกับเป็นการให้การที่อาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกัน
สักเท่าไหร่ของแต่ละคนที่ออกมาให้การกับเจ้าหน้าที่
รวมถึงออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่ตำรวจก็เรียกสอบไปหลายคนแล้วนะครับ ค่ะ